ทุกผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงขึ้นในวันนี้เนี่ย
ที่พื้นที่หนองบัวลำพูเนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะฮะเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บเจ้าหน้าที่ได้นำส่งโรงพยาบาลสองโรงพยาบาลนะครับ
คือโรงพยาบาลนากลางและโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
หลังจากนั้นไม่นานทางโรงพยาบาลประกาศผ่านทางเฟซบุ๊ก
ขอรับบริจาคเลือดโดยด่วนนะฮะซึ่งก็แน่นอนแล้วครับ
คนไทยที่ทราบข่าว คนที่อยู่พื้นที่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะ มากันแบบ มาบริจาคเลือดกัน
ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยประกาศผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงพยาบาลนะครับ
ทางโรงพยาบาลหนองบุรมภูตอนนี้ได้ประกาศปิดการรับบริจาคเลือดแล้วนะครับ
เพราะว่าเลือดเพียงพอแล้ว แล้วก็ได้ขอบคุณทุกคน
และทุกกำลังใจ ที่ได้ช่วยเหลือกันนี่ฮะโรงพยาบาลหนองบัวลำพูขอปิดรับบริจาคเลือดในขณะนี้
เนื่องจากมีเลือดเพียงพอต่อการให้บริการ
โรงพยาบาลหนองบัวลำพูขอขอบคุณในทุกกำลังใจที่ช่วยเหลือในครั้งนี้
ญาติญาติของผู้ที่ เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจากเหตุการณ์กราดยิง
วันนี้ก็มาที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูนะครับ
มาติดตามอาการโดยเฉพาะของผู้ที่บาดเจ็บอยู่นะครับที่หน้าห้องฉุกเฉิน
คือหลายคนตอนนั้น สาหัสนะฮะ ญาติญาติก็ได้แต่ ภาวนา ขอให้รอดปลอดภัย
นี่ครับ ทุกคนนี่ร้องไห้
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้นำคนเจ็บเนี่ย
ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูแปดคนนะครับ
ซึ่งสองในแปด เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มีอยู่คนนึงต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรต่อนะฮะ
ที่เหลือก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลนากลาง
นี่นะฮะ มีเสียชีวิตไปสองนะครับจากแปดที่มาที่นี่
ญาติของผู้บาดเจ็บที่มาติดตามอาการ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดรับบริจาคเลือดเนี่ยนะครับ
มีประชาชนที่มาบริจาคเลือดแล้วก็ปิดประกาศรับบริจาคเลือดไปเมื่อหกโมงเย็นนะครับ
ผู้ที่มาบริจาคเลือดเนี่ยสามร้อยหกสิบคิวนะฮะ สามร้อยหกสิบคนอะ นี่ฮะ อืม ค่ะ
คือพอเห็นข่าวแล้วก็ทราบข่าวเรื่องการขอรับบริจาคเลือด
เข้ามากันเต็มเลย อยู่ใกล้ตรงไหนแบบอยู่ใกล้ รีบไปช่วยเลยค่ะ
รีบมาเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับทางโรงพยาบาลจะเปิดรับบริจาคเลือดอีกครั้งวันพรุ่งนี้นะครับ
โมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งจากการสอบถามแพทย์ที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูนะครับ
ระบุว่าอาการของผู้ที่บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู
ตอนนี้มีอยู่ห้าคนอาการคงที่แต่แพทย์ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ